คุณผู้ชมครับวันนี้มีภาพเกิดขึ้นเป็นดราม่าในโลกออนไลน์
แถวย่านดอนเมืองนะฮะมีประชาชนจำนวนมากไปต่อแถวกันแบบ
เสียดยัดเยียดใกล้ชิดกันมากไปรอรับเงินและข้าวของจากเสียโป้
ซึ่งเอาไปแจกนะฮะซึ่งไม่มีการเว้นระยะห่าง
ก็เกรงว่าจะทำให้มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าได้

ท่านต้องมีพื้นที่ เดินห่างกันนะห้ามไปอยู่ใกล้ๆกันนะ

ในโลกออนไลน์มีผู้เผยแพร่ภาพประชาชนจำนวนมากไปต่อแถวรับเงินห้าร้อยบาท
และอาหารแห้งข้างวัดดอนเมืองยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าการออกมารวมตัวกันแน่นขนาดนี้
โดยไม่เว้นระยะห่างเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปบริเวณที่แจกเงินข้างวัดดอนเมือง
ทราบว่าเป็นทีมงานของนายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือเสียโป้
คนมายืนแจกเงินห้าร้อยบาทให้ชาวบ้านตั้งแต่เช้า
สอบถามประชาชนที่มารอรับของแจก
บอกว่าไปยืนต่อแถวรับเงินห้าร้อยบาทและได้อาหารแห้ง
ตอนต่อแถวคนมายืนรอกันแน่นเบียดเสียดจนแทบหายใจไม่ออก
ไม่มีใครกลัวใครเลย แล้ว แล้วทีนี้เขาบอกให้ห่างก็ไม่ห่าง แต่เขาให้คนแก่อายุมากก่อน ยายเจ็ดสิบแปด ยายก็ได้ เขาดึงไปเลย เออทำไมไม่กลัวยาย เออ อืม อืม เออ
การุณโหสกุลสสพักเพื่อไทยเขตดอนเมือง
ลงมาดูจุดที่เกิดความวุ่นวายข้างวัดดอนเมือง
บอกว่ามีคนโทรศัพท์และข้อความมาถาม
และตำหนิว่าปล่อยให้มีคนมารวมตัวกันแบบนี้ได้อย่างไร

ตัวเองจึงขอตำหนิที่ไม่มีการควบคุม
ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของกรมควบคุมโรค

เขตอื่นนะครับหรือว่าพี่น้องทั่วไปด้วยว่า
เหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้นแล้วก็ขอว่าอย่าทำกันอย่างนี้อีกนะครับ

เรายินดีเป็นผู้ประสานงานให้เป็นผู้จัดระเบียบให้
แล้วก็ท่านจะได้มอบอย่างมีความสุขครับ
จากนั้นทีมข่าวเดินทางไปพบกับนายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือเสียโป้
พบว่าในซอยเพชรเกษม สี่สิบสี่ ทางเข้าบ้านพักของเสียโป้
ก็มีการแจกเงินให้ประชาชนเช่นกัน
โป้ยอมรับว่าเมื่อช่วงเช้ามีทีมงานนำเงินและอาหาร

เพราะมีคนขอให้เอาเงินไปแจกโดยเตรียมเงินไปเกือบหนึ่งล้านบาท
แต่สุดท้ายก็แจกได้เพียงสองแสนบาท
เพราะถูกสั่งให้หยุดแจกหลังคนมายืนออกันแน่น
ผมไม่ได้ให้เขามารวมเขามาขอผมที่บ้านเลย
ผมไม่เคยประกาศว่าจะแจก
เมื่อเช้ามาสามร้อยกว่าคนมากราบผมอยู่หน้าบ้าน
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยถามคนในชุมชนดูนี่
นี่ไม่ได้คนในชุมชนนะนี่คนจากต่างชุมชนสายสอง

ลูกน้องผมเนี่ยเป็นคนไอ้นี่เป็นคนมาขอขอสิ่งของจากผม
ผมก็ช่วยไปแต่เขาไปแจกไงผมไม่รู้

ประชาชนหลายร้อยคนวิ่งกรูเข้าไปรับเข้ากล่อง

ข่วงประตูท่าแพรอำเภอเมืองเชียงใหม่
จิตอาสาเปิดให้รับเข้ากล่องและของบริจาค
ปิดท้ายที่บริเวณหน้าสพเชียงคำ

ร่วมกันแจกไข่ไก่จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟอง
โดยมีตำรวจตั้งจุดบริการตรวจวัดอุณหภูมิ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน